สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสมนะครับ

ซึ่งอดีศักดรายสอนศูนย์หน้าที่ถูกฉลกในการเจอกับทีมชาติจีน
ก็บอกว่าขอมุ่งมั่นกับเกมที่จะถึงในวันอาทิตย์นี้ครับ
อดิศักดิ์ไกรษรเคยยิง สอง ประตูนะครับในเกมอุ่นเครื่องที่ไทยบุกชนะจีน ห้าต่อหนึ่ง เมื่อปี สองพันสิบสาม และยังอีก สอง ลูกในเอเชียนเกม สองพันสิบสี่ รอบ สิบหก ทีม ซึ่งไทยชนะจีน สองศูนย์
แต่เจ้ากอล์ฟบอกว่านั่นเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วหลายปีนะครับ ตอนนี้จีนน่าจะศึกษาการเล่นของไทยมาพอสมควร อย่างไรก็ตามทุกคนในทีมมีความมั่นใจว่าสามารถสู้กับจีนได้ และการเข้ารอบในเอเชียนคัพก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ไม่รู้ว่าอีก สี่ ปีข้างหน้าจะเข้ามาถึงรอบนี้ได้หรือเปล่านะครับ
นัดนี้จึงต้องเล่นให้ดีที่สุดเพื่อเข้ารอบต่อไป เกมรอบ สิบหก ทีมนะครับไทยจะเจอกับจีนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มกราคมนี้เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ